จากอาสากู้ภัยนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูไลฟ์สด
อะเดี๋ยวให้มาเดี๋ยวให้มา ให้มานอนด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังไล่ทำร้ายผมนะครับ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
มันมีคนจะมาทำร้ายผม ไม่ใช่แล้วทำไมตั้มทำแบบนั้นอะ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครพี่หนึ่ง ไม่ใช่ มันมันไม่เหมาะสมนะ
แล้วเขาจะมาทำร้ายผมทำไมอะ เขามาทำร้ายคุณตอนไหน
ผมมีภาพอยู่พี่ ยังไม่มีใครแตะต้อง
แล้วเมื่อกี้ใครวิ่งไล่ผม ก็คุณไปไลฟ์สดบอกว่า
ผมไลฟ์บอกเหตุ อ่าอ่าครับพี่พูดเลย นี่นะครับข่าวแกงนะ
โอเค คุณไปบอกว่ากู้ภัยทำร้ายคุณ อ่าครับ ตอนไหนครับ
มีผมมีภาพ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวอย่าผลักหัวผมนะครับ ผลักหัวผมนะ ออกไปเดี๋ยวอย่า ไปไปคุยกัน ไม่ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้อะไรเลย
อะไรอะ ตื่นตื่นมีเรื่องแล้วล่ะ จริง โอ้โห

นักข่าวอาชญากรรมกับกู้ภัยเนี่ยโอ้เขารักกันนะ เขาจะสนิทกันนะ
คือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
คลิปนี้มันเกิดขึ้น ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานายนราธิปเจริญมี
พี่เขาเป็นผู้สื่อข่าวท้องถิ่นอยู่ที่แกลงระยองครับคุณผู้ชม
คือเขาเป็นผู้ประสบเหตุด้วยตัวเอง
จากนั้นก็เอาคลิปเข้าร้องเรียนต่อตำรวจสพปากน้ำประแส
บอกว่าเขาถูกกู้ภัยสังกัดหนึ่งเนี่ยในอำเภอแกลงเนี่ย
ตำหนิการไลฟ์แจ้งเตือนการเกิดอุบัติเหตุของเขา
บนถนนสุขุมวิทย์ระยองจันทบุรี

นะฮะคือเขาต้องการจะป้องกันเจ้าหน้าที่แล้วก็คนเจ็บนะฮะ
จนมีกู้ภัยเสื้อกั๊กปรีเข้ามาจะทำร้ายเขา
ต้องวิ่งหนีไปหลบอยู่ที่บ้านของชาวบ้าน
จากนั้นมีกู้ภัยอีกคนวิ่งตามมาคุยกัน
จากนั้นก็มีอีกคนวิ่งมาประชิดตัวเลยคราวนี้จะแย่งมือถือ
แล้วเขาบอกเขาโดนกระทืบจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งนายนาราธิปยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ พอโดนต่อยเข้าตรงนี้ปุ๊บผมก็ล้ม พอโดนดึงด้วยล้มพอล้มปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็ อารมณ์กระทืบผมเลย ซึ่งตอนนี้ก็ให้หมอตรวจแล้วครับก็คือได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยที่พูดถึงต้องพูดถึงเขาเพราะเขาถูกกล่าวถึง
ศูนย์กู้ภัยพุทธศาสตร์ครับเอาล่ะสิ
ผู้บริหารรวมถึงผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แถลงข่าวเลย
ยืนยันบอกว่าวันเกิดเหตุนักข่าวคนนี้เดินฝ่าแนวกั้นเข้าไปถ่ายภาพ
ในจุดที่เกิดเหตุห้ามก็ไม่ฟังอ้างแต่สิทธิของนักข่าว
ทั้งนี้นักข่าวคนอื่นเขาไม่เห็นทำแบบนี้เลย
พอไม่พอใจก็มาไลฟ์ด่ากู้ภัยจนเหตุการณ์บานปลายแบบนี้
เมื่อกี้ฟังนักข่าวแล้วต้องฟังกู้ภัยด้วย
มันไม่มีใครจะไปทำร้ายกันหรอกครับตรงนั้น
มันมีคนที่จะกำลังจะเสียชีวิตคนที่เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่แล้ว
เขาไปไลฟ์สด สร้างความเกลียดชังให้เรามากกว่า
เพราะกู้ภัยจะทำร้ายนะเราถูกกู้ภัยไล่
ณจุดเกิดเหตุไม่ได้มีการทำร้ายแต่สื่อ
ซึ่งผมว่ามันไร้จัญญบันนะครับ
บางครั้งเราอาจจะต้องใช้แรงในการกดนะครับกดผู้บาดเจ็บไว้
เพื่อไม่ให้เขาดิ้นหรือตกจากอุปกรณ์นะครับ
แล้วนะครับ นักข่าวคนนี้มาถ่ายใกล้
ทำให้ภาพที่ออกสื่อไปในบางครั้งเนี่ย
เหมือนกับกู้ภัยไปทำร้ายผู้บาดเจ็บหรือเปล่า
พี่เบิร์ตนะเราได้ฟังกู้ภัยเราได้ฟังนักข่าวไปแล้ว

มีคนกลางชาวบ้านชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้น
นะฮะในที่เกิดเหตุเขาบอกว่า
เนี่ยคืนวันเกิดเหตุก็ไม่เห็นมีนักข่าวโดนไล่ทำร้ายอะไรนะ

แต่คุณผู้ชมครับเมื่อกี้เห็นไหมล่ะ

พี่นราธิบอย่าโกรธผมเราอาชีพเดียวกันนะครับ
ผมไม่ได้สรุปนะแต่เห็นไหม

เขาไม่ได้บอกว่าไอ้สื่อไอ้นัทพงศ์เนี่ย มันไม่ดี

ชาหน่อย เออ ค่ะฟังแล้วก็สะดุ้งหน่อย
ยังไงก็สิทธิเรามี
แต่เราก็ต้องอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์

ต้องพึ่งพาอาศัยกัน ใช่